โค
เขียนของยอเซเดใช้คำว่าแบบและคำว่าสมัยในความหมายเดียวกัน
พระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะร่วมกันเรียกว่าแบบ
หากสร้างขึ้นในช่วงระยะเวลาเดียวกันเรียกว่าสมัย
เมื่อยอสเซเดเขียนถึงสมัยศรีวิชัย
เซเดเน้นว่าเป็นแต่ชื่อสมัยเมื่อกรุงศรีวิชัยมีอำนาจเหนือนานาประเทศบนแหลมมาลายูเท่านั้น
ทั้งนี้พระเซเดเข้าใจดีว่าสมัยศรีวิชัยนั้นไม่มีแบบเฉพาะของตนเอง
เพราะมีทั้งแบบของชวาแบบของอินเดียแบบทวารวดีและแบบจามรวมอยู่ในสมัยศรีวิชัย
แต่พอมาถึงสมัยลพบุรีเซเดบันทึกว่า สมัยลพบุรีเป็นแบบฝีมือขอมทั้งที่พบที่เมืองลพบุรีหรือที่เมืองอื่นๆก็ตาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน